วันนี้นะคะ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ ถือเป็นวันก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และในปีนี้ก็ครบรอบหนึ่งร้อยปีแล้วด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าก็เลยมีการจัดพิธีบวงสวงขึ้นนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
คณะผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ร่วมพิธีบวงสรวงครบรอบ หนึ่งร้อย ปี

ที่พระตำหนักทับแก้วพระราชวังสนามจันทร์ครับ

ที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

นำคณะสภากรรมการและแขกผู้มีเกียรติสมาคมกีฬาฟุตบอล
ร่วมพิธีบวงสวงครบรอบหนึ่งร้อยปี

ณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก
ที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมครับ
สำหรับการทำพิธีเป็นการทำพิธีตามศาสนาพราหมณ์
ถือฤกษ์งามยามดีเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีในการเริ่มพิธีบวงสรวงครับ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
พระราชทานพระตำหนักทัพแก้วให้เป็นที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งแรก
พร้อมตั้งสภากรรมการชุดแรกทั้งหมด เจ็ด คน
และให้พระยาประสิทธิ์สุภการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนแรกครับ
พลตำรวจเอกสมยศก็เปิดเผยว่าในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีครับ
ที่ได้มีโอกาสร่วมในการบวงสรวงครบรอบ หนึ่งร้อย ปีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งตนเองนั้นก็สัญญานะครับว่าจะนำวงการฟุตบอลไทยไปสู่ความเจริญในอนาคตครับ
นี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ถือว่าเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ในฐานะที่เป็น นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงได้จัดให้มีการทำพิธีทั้ง การบวงสรวงและก็พิธีสงฆ์ขึ้นในวันนี้ครับ นอกจากนี้
ด้วยครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ